บ้างนะครับที่จะมีโปรแกรมอุ่นเครื่องสองเกมในช่วงฟีฟ่าเดย์พบกับทีมชาติเนปาลนะครับ
ก็จะเดินทางมาแข่งขันที่ประเทศไทยในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับ
ไปดูข้อมูลทีมชาติเนปานกันหน่อยนะครับคู่แข่งของทีมชาติไทย
ผลงานในปี สองพันยี่สิบสอง ลงแข่งขันไปทั้งหมด สอง เกมนะครับ
พบกับมาเลเซียสก็อุ่นเครื่องชนะไปทั้งสองเกมนะครับ
ก็รับหน้าที่คุมทีมชาติเนปานมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม
ผลงานที่น่าสนใจก็คือพาทีมคว้ารองแชมป์ในศึกชิงแชมป์เอเชียใต้
สาเหตุที่ทีมชาติไทยเลือกเนปาน เข้ามาแข่งขันในเกมอุ่นเครื่อง
เพราะว่าทีมชาติไทยเองก็ต้องการจะทดสอบรูปแบบการเล่นกับทีมจากเอเชียใต้ด้วย
นะครับเนื่องจากไทยจะต้องลงแข่งขันเอเชียนคลับ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือก
ระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มิถุนายนนี้นะครับ โดยอยู่ร่วมสาย สี่ กับ สอง ชาติจากเอเชียใต้
อย่างศรีลังกาแล้วก็เมาดีฟด้วยนะครับ
ย้ำโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยอีกครั้งนะครับในเดือนมีนาคมนี้
ชุดใหญ่จะแข่งขันโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง เกมนะครับ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ส่วนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีครับ
จะแข่งขันศึกดูไบครับสองพันยี่สิบสองนะครับ
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดทั้งสามเกมเลยนะครับ
มีนาคมพบกับทีมชาติกาต้าเวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับ ยี่สิบหก
มีนาคมพบกับทีมชาติจีนเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
แล้วก็นัดที่สามจะเป็นนัดจัดอันดับ
ก็รอยืนยันวันแข่งขันแล้วก็เวลาขันอีกด้วยนะครับ